ความรักของหนูมันไม่หวานเหมือนเดิมแล้ว
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องแต่งงานแล้วด้วยค่ะ

ก็ยอมรับเลยนะว่าให้สัมภาษณ์ตามนั้นจริง
แต่ไม่ได้หมายความว่ารักครั้งนี้ไปไม่รอดนะคะ

เพียงแค่เจ้าตัวมองว่าความรักที่เป็นอยู่ตอนนี้
จะแต่งหรือไม่แต่งความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างกัน
เออข่าวนั้นน่ะใช่ไหม

คือตอนนี้มันเป็นฟิลเหมือนแบบ

เหมือนเมื่อก่อนความรักมันจะเป็นอะไรที่หวือหวา

ต้องทำนู่นทำนี่ที่มันรู้สึกว่าตื่นเต้นตลอดเวลา
แต่ว่าความรักครั้งนี้มันเหมือนเป็นแบบ

แต่ว่ามันจะแบบละมุนอยู่ลึก

เมื่อก่อนถ้าเป็นแนวหวือหวา

เออมันก็จะอยู่แบบสบายใจอะไรอย่างนี้อบอุ่น

ตอบคำถามได้นิ่งมีเหตุมีผลขนาดนี้

สวดมนต์ไหว้พระทำบุญบ่อย
สำหรับโบวี่อัธมานะเออนะคะ
เราก็ขอให้ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะคะ